คุณอาจจะเคยเห็นแล้วคอนโดหมาคอนโดแมว
แต่คุณเคยเห็นคอนโดเจ้าตัวนี้หรือยัง
คือภาพนี้มันคุ้นเหมือนดิฉันเหมือนดิฉันเคยเห็น
เคยเห็นที่ไหนเหมือนเหมือนบ้านคุณชนะ
ไม่ใช่เหมือนดิฉันเห็นที่ไหนไม่แน่ใจ
ลักษณะเขาจะแบบนี้เลยแปะกระจก
แล้วก็หันซ้ายทีขวาทีเหมือนกับชมวิวอะไรบางอย่าง
นี่คือคอนโดของจีจี้ น้องจีจี้ตัวเงินตัวทอง
โอ้โห มันมีโพรงเล็กอยู่เหนือน้ำ
วิวทิวทัศน์ของเขาคงจะสวยงามมาก
ราคาแบบว่าผ่อนสบายกระเป๋า
น้องจีจี้ก็คงจะออกมากินลมชมวิว
ไม่คิดว่าวันนี้จะมีปาปารัสซี่แอบถ่ายฉันอยู่ได้

แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะคุณชนะ
คอนโดแบบนี้คุณมีไหมคะ
มีหรือยังนะแต่เอาเป็นว่าขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกนี้นะคะ

อากาศดีชอบเวลาโผล่หน้าออกมาแบบนี้
เอ้ยผมไม่ผมไม่มีอย่างนั้นน้องไม่ทองโถ
แม้แต่ทำเสมือนเลยนะคะ
คะ อืม